ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดง

ต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการ เศรษฐี ป้ายแด ง เศรษฐี ป้าย แดง
ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้านดัง เด็ดเรื่องสุกี้น้ำและแห้ง ค่ะ
เขาไม่ได้ดังแค่สุกี้อย่างเดียวค่ะเขาดังกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยยอดขายนี่ประมาณวันละสามหมื่น ชีวิตก็น่าสนใจเริ่มเป็นเด็กเหนียว
จากบ้านเล่ร่อนนอนป้ายรถเมล์จนมีร้านเป็นห้องด้านหลังสวยงามอลังการขนาดนี้
ใหญ่โตขนาดนี้อยากรู้ไหมคะว่าเคล็ดลับเขาคืออะไร

โกเล็กซุกี้ฮ่องกงร้านเด็ดร้านดังย่านศาลายา
อยู่ตรงซอยศาลายาซอยเก้า
ร้านนี้เนี่ยเปิดมานานกว่าสิบปีแล้วล่ะครับ
มีเมนูเด็ดที่ใครมาก็ต้องสั่ง
นั่นก็คือซุกกี้ฮ่องกงและกุ้งอบวุ้นเส้น
ที่ร้านก็จะมีสูตรลับเฉพาะทั้งน้ำจิ้มและน้ำซอส
โดยมีพ่อครัวทำกันสดร้อนหน้าร้านแบบนี้เลยล่ะครับ
โดยเจ้าของร้านก็คือพี่แมทคนนี้นี่แหละครับ
ดูลีลาการทำอาหารแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ

ชื่อโกเล็กพอเอาชื่ออาโกมาตั้งเป็นสิริมงคลนะฮะ
เพราะแกแกเสียไปแล้วแกเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กนะฮะ
ร้านพี่แม็กเนี่ยเมนูที่ขายดีที่สุดคืออะไร
สุกี้ครับเราชื่อสุกี้เราขายดีสุกี้

ไปหาสูตรน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยไม่มีใครสอนหรอก

ดูจากข้างขวดแล้วก็เอามาแกะเอง

วันหนึ่งเคยนับไหมว่าซุกี้เราเคยขายดีประมาณกี่ชาม เคยเคยเคยเคย
เคยนับอยู่ประมาณสักสองร้อยชามอะ

ทำไปเรื่อยๆอะขึ้นทีละ ห้าทีละห้าเจ็บคอแล้ว

อยากรู้แหละว่าที่เขาบอกขายดิบขายดีรายได้วันเป็นหมื่นเนี่ยมัน

เรียกว่าขายดิบขายดีขนาดนี้

บุกไปขอเคล็ดลับการทำซุกี้แห้ง
แต่จะมีอะไรบ้างขออุบไว้ก่อนครับ
เพราะตอนนี้เราจะขอพาไปพบกับ

ที่ทำไปเต้นไปเสิร์ฟไปก็เต้นไป
เอ้าจะได้กินกันไหมล่ะครับเนี่ย
ลีลาผิวขนาดนี้เนี่ยเราไปคุยกับพี่แจ๊คเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
ก็จริงๆแล้วเป็นคนที่อารมณ์ดีเล่นอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้วฮะ
คนก็เลยชอบผู้ติดตามตอนนี้ห้าแส
ห้าแสนห้า โอ้ยคนตามครึ่งล้านเลยล่ะครับเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ
แบบนี้ยอดขายดีขึ้นมากไหมล่ะครับ
เห็นแฟนคลับเยอะขนาดนี้เนี่ย
ดีขึ้นบ้างครับ ก็มีเขาเรียกอะไรผู้ติดตามที่เขาตามมากินโจ๊ก
ตามมาอยากเห็นเราอะไรอย่างเงี้ย ก็มาอุดหนุนด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
แล้วที่ร้านพี่แจ๊คขายอะไรบ้างล่ะครับเนี่ย
ที่ร้านขายโจ๊ก ขายต้มเลือดหมู ขายข้าวต้มหมูครับ

เป็นไงมาไงพี่แจ๊คถึงมาขายโจ๊กได้ล่ะครับ
เมื่อก่อนนี้ก็ทำงานบริษัทนะครับ
แล้วก็มันถึงจุดที่อยากจะมีธุรกิจของตัวเองฮะ

คิดว่าต้มโจ๊กต้มเลือดหมูเนี่ยน่าจะน่าจะได้
ก็เลยลองก็เลยลองทำดู
สูตรการขายโจ๊กได้มาจากที่ไหนกันล่ะครับเนี่ย
ก็สูตรเนี่ยมาจากตัวผมเองนี่แหละ

ก็เลยลองผิดลองถูกลองทำเอง
ก็จนขายได้ทุกวันนี้ครับ
เรียกว่าชอบกินโจ๊กเป็นชีวิตจิตใจ
เลยลองผิดลองถูกจับมาเป็นอาชีพมันซะเลย
วันหนึ่งเราใช้วัตถุดิบเยอะขนาดไหนกันล่ะครับ
เฉพาะหมูก็เก้า หมูเจ็ดโล
เครื่องในก็ประมาณเกือบเกือบสิบโลครับ
รวมๆทั้งหมดทั้งเครื่องในทั้งหมู
ยอดขายต่อวันได้เท่าไหร่ครับ
คุ้มค่าเหนื่อยที่ต้องเต้นไปขายไปหรือเปล่า
ถ้าฉายตะวันก็ประมาณสี่พันสามสี่พัน
แต่เห็นเต้นเก่งแฮปปี้ขนาดนี้เนี่ย
เคยมีเรื่องเครียดบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
ก็มีครับแต่ว่ามันมันก็ต้องแยกแยะ
เลือกที่บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องมาลงสื่ออะไรเงี้ย
คุยกันในครอบครัวก็ก็จบ

และมีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแบบนี้
ฝากพี่แจ๊คให้แง่คิดดีกับคุณผู้ชมสักหน่อยครับ
ฝากข้อคิดให้กับคนที่จะทำอาชีพค้าขายนะครับ
คืออย่างแรกเลย ต้องอารมณ์ดีก่อน

คือของของเราเนี่ยจะดีหรือไม่ดีเนี่ย
ยาศัยเราดีกับลูกค้า
ผมเชื่อว่ายังไงลูกค้าก็ต้องกลับมาหาเราแน่นอนครับ
จากกันขอให้พี่แจ๊คโชว์ลีลาให้ดูอีกทีสิ
เตรียมตัวออกเดินทางได้ สามสองหนึ่ง ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน เฮ้ยมันไม่หนำใจอีกทีสิ
แม่พอแล้วล่ะครับ
ใครอยากมาลองกินโจ๊กสายแดนส์ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ
ร้านตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านพฤกษาคลอง
อำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนั่นเองล่ะครับ
ช่วงหน้าใครกำลังรอสูตรเด็ดการทำซุกี้แห้งทะเล
จากร้านโกเล็กซุกี้ฮ่องกงที่ขายดี
จนกลายเป็นเมนูสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ย
ห้ามพลาดเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวครับ เครียด

ว่าเกิดปาฏิหาริย์เลยเฮีย ในร้านเนี่ยกลางคืนไม่มีคน
เศษถีป้ายแดง

วันนี้เราอยู่กันที่ร้านโกเล็กซุกี้ฮ่องกง
ร้านเด็ดย่านศาลายาซอยเก้า
กับเมนูเด็ดซุกี้ฮ่องกง

บุกไปล้วงเคล็ดลับการทำซุกี้แห้งทะเล

สุกี้ทะเลนี่เราก็ลงน้ำมันเลยครับ

เราใส่เราใช้แก้วอย่างนี้เพื่อให้มันมีอะไรหน่อยนะแบบ
คือมันมีเสียบป๊อกอ่ะ

ไปผัด ผัดไปผัดกับไข่ก่อนนะฮะ โอเค แล้ว อันนี้เราก็ ใส ทะเลอันนี้นี่
ผักกับวุ้นเส้น นะฮะ ผักกาดขาว ผักบุ้ง และวุ้นเส้นอ่าลงไปผัดใส่ ลงไป ผักและวุ้นเส้น
เลย เนี่ยเราแค่นั้นทำนี้ก็โล่งหมดแล้ว ผัดจนหอม ใช่
เลยฮะ ตัก ซองผัด เลย ขอ ลองดูนะ
เลย เลย เขย่า เลย เขย่า เลย เขย่าเลยเขย่าได้เลยครับเขย่าเลยครับเขย่าเลยดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าแล้วดึงกลับมา เออ โอ้ย นั่นไง โอ้ย นั่นไง โอ้ย นั่นไง แหมที่อย่างนี้ดันเขาจะต้องสอนดันเขาจะต้องสอนดันเขาจะต้องสอน โอ้ไม่ปรึกษากูเลย อ่าแล้วทีนี้ โอเคนี่ได้แล้ว
โอเคแล้วก็ใส่น้ำจิ้มไปเลยฮะประมาณ ครึ่ง กระบวย ใช่ทีนี้เราก็ผัดให้แห้งนะฮะ ให้แห้งกว่านี้อะครับผม ให้แห้งกว่านี้เนาะครับผมเฮ้ยใส่ น้ำจิ้มเลยเหรอพี่

นี่เป็นเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ วัตถุดิบเราก็จะมี
มันหมูนะครับ มีกระเทียมนะครับ กระเทียมไทยนะครับ ก็เม็ดพริกไทยดำนะครับ มีรากผักชีด้วยนะครับ ขิงแก่นะครับ แล้วก็หอมใหญ่ครับ แล้วก็เห็ดออรินจิครับ ครับ ก็ใช้ไฟกลางนะครับ ไม่ต้องร้อนมากเกินไป เดี๋ยวข้างล่างจะไหม้นะครับ อบไปสักพักให้มันหมูได้แบบละลายได้เจียวก่อนนะครับ ก็เจียวเครื่องเท

ต้มยำหัว ปลา เฮ้ยมีปัญหา อะ หัวปลาเก๋าไหม เอาไม่ได้เหรอ ปลาเก๋า เฮ้ย เฮ้ยท้ออะ น้ำซุปกลมกล่อมหอมเครื่องเทศเปรี้ยวน้ำมะนาวสด
เนื้อหัวปลาแบบว่าเด้งๆนุ่มๆมันๆอร่อย
แล้วก็เส้นเนี่ยนุ่มเหนียวหอมซอสมาก

อิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดของร้านโกเล็ก
ซุกี้ฮ่องกงสาลายากันไปแล้ว
ต่อไปเราไปเปิดเส้นทางชีวิตของพี่แม็กซ์
ที่อดีตนะครับเป็นเด็กเกเร
ใจแตกถึงขั้นหนีออกจากบ้าน

มีร้านสองสาขามั่นคงอย่างทุกวันนี้เนี่ย

เรียนจบแค่มสามก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียนต่ออะไร ครับ
แล้วก็ออกจากบ้านเมื่อตอนตอนเด็กๆเลย

แบบเราเหมือนเราไม่มีอนาคตไม่มีอะไร

มาลุยเองอะไรเงี้ย ใช่ก็ออกก็ออก

พี่ไปนอนยังไงเช่าบ้านหรืออะไรยังไง
ไม่มีเลยก็ไปไปรู้จักคนเพื่อนๆใหม่

ไม่มีที่นอนก็นอนบนป้ายรถเมล์นั่นแหละ

ทีนี้ก็มีคุณคุณป้าโกเปิ้ลเนี่ยฮะ

ไม่ได้จะเรียนรู้ทางอินเทอร์เน็ตได้ง่ายๆอะเนอะ ก็ดูจาก ค่ะ

เอา ตอนทำครั้งแรกนี่ใช่เลยไหมหรือยัง ก็ใช่เลยแหละใช่เพราะว่าเราก็ก่อนหน้าที่เราจะทำ
เราจะไปผสมมั่วไม่ได้ไงเราต้องคิดก่อนวางแผนเขียน ครับลุยเปิดร้านเลยผมพร้อมนะผมมีไฟมากเลย อันนี้อะลุยเปิดร้าน แล้วเปิดร้านวันแรกอะขายดี ไหม ปึ้ม วันแรกเปิดที่ไหนครับ ขายดีเลย เนี่ยวันแรกเปิดอยู่หน้าปากซอยเนี่ยเจ็ดโต๊ะเนี่ยเต็มหมดเลย ริม ถนน ฮะ ห้า พันฮะ อันนี้คือเป็นร้านแบบริมถนนก่อน สตรีทฟู้ดก่อน ได้ยอดขาย ห้าพัน แล้วอะวัน แรกวัน แรกแล้วก็ขยับขยายวันแรกเนาะ

จากร้านข้างถนนก็ขยายเข้ามาเป็นร้านในห้องแอร์
กับอีกคนที่สำคัญนั่นก็คือ
ภรรยาสุดที่รักแต่ชีวิตก็เหมือนโดนโชคชะตากลั่นแกล้ง
เพราะต้องเจอปัญหาจากผลกระทบโควิด
ทำให้ยอดขายตกซึ่งทำให้พี่แม็กซ์ต้องแบกภาระ
เรื่องค่าแรงของลูกน้องจนต้องเอาที่ดิน
สมบัติจากครอบครัวไปจำนอง
จนพี่มิ้นจะต้องให้ที่บ้านเนี่ยเอาที่ไปจำนองเพื่อเอาเงินมา

ดูแลลูกน้องดูแลแบบทุกอย่าง

ไม่เคยแบบเป็นหนี้เยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ย

คือวันนั้นพี่แม็กได้พูดอะไรกับพี่มิ้นไหมว่า
คุณคุณแววที่มาจำนองไหมหรืออะไรได้พูดไหม

เพราะว่าไม่งั้นมันเดินมันเดินต่อไม่ได้
ก็ มันมีหลายช่วงที่นั่งไม่ได้เลยนะฮะ
นั่งไม่ได้เลยเราก็ต้องแก้ปัญหา

เครียดจนเกิดอะไรขึ้นคะ ก็

ก็คือเหมือนแบบไม่เอาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้แบบ ขนาดนั้นอะมันเรื่องเรื่อง
เรื่องการทำงานในร้านด้วยเราก็พูดไม่ดี

ที่ความพูดไม่ดีเนี่ย

แล้วเราก็แบบท้องด้วยเครียดด้วย
แล้วก็ด้วยที่พี่เขาพูดแบบ

เขาก็พูดอะไรมาที่มันทำให้เราแบบ

แล้วก็เราไม่มีแบบ
ตอนเดือนนั้นก็คือจะต้องจ่ายค่าแรงแล้ว

ก็คือตอนนั้นคิดว่าแบบฉันจะกลับบ้านเอาลูกไปด้วย
เก็บเก็บเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็คือแบบเดี๋ยวนอนตื่นมา
เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อตั๋วดับหน้าเอาละกัน

แล้วก็มาจัดการบริหารกันใหม่

สู่ไปมีลูกน้อง
มามันนึกขึ้นได้ว่าเออเราเริ่มมาจากที่เราร้านเล็กๆข้างถนน

พอวันหนึ่งมันมาอยู่ร้านใหญ่แล้ว
เราให้โอกาสอีกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็เป็นคนขยันนะเนาะพี่แม็กอะ ขยันขยันมาก
จากเรื่องราวความสู้ชีวิตของทั้งสองคนแล้ว
อีกหนึ่งเรื่องราวปฏิหารที่ทำให้ร้านนี้ปังนั่นก็คือ
แม่พิมพาองค์นี้นี่แหละครับ
แม่พิมพาหรืออดีตเรียกกันว่าอีดื้อ
เป็นวิชาที่มาจากเขมร
โดยจะมีลักษณะเป็นหญิงท้องแก่กำลังคลอดลูก
ใครขอพรอะไรก็มักจะได้อย่างที่ขอ
ทั้งเรื่องค้าขายเมตตามหานิยม
ตอนแรกก็คือเหมือนแบบเคยเห็นในรายการหนึ่งผ่านๆเกี่ยว กับแม่พิมพา ค่ะ
เราก็ไม่ได้แบบสนใจแต่แค่แบบหน้าสวยดีนะแม่สวยจังอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ผ่านไปแบบสักพักค่ะหลายเดือนเหมือนมีญาติค่ะเขาบอกว่าเนี่ย
เขาไปบูชาแม่พิมพาเป็นเนื้อไม้มา แล้วเขาขอแล้วได้
มิ้นลองไปดูไหมก็เลยแบบมีจังหวะได้ไป
พอได้ไปปุ๊บบูชามาเขาบอกว่าเกิดปฏิหารเลยเฮีย
ในร้านเนี่ยกลางคืนไม่มีคนอยู่นะ ไม่มีคนนอน แต่มีคนเห็นว่ามีคนอยู่ในร้านครับ ไม่มี
ตอนปิดร้านอย่างเงี้ยพนักงานกลับหมด ก็คือมิ้นจะไปแบบคอยเช็คกล้องว่า ตรงไหนอะไรยังไงโอ้โหขนลุกเหรอ

ใช่แต่ว่าท่านมาแบบน่ารักค่ะแบบเห็นเหมือนคนปกติอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนแบบเป็นเป็นเหมือนเงาคนไม่ได้มาแบบน่ากลัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
การที่เราบูชามาเนี่ยเราต้องบูชายังไง
ถวายแค่เหล้าแล้วก็ขออะไรก็ขอแล้วเวลาขอขอเหมือนเราขอญาติผู้ใหญ่
เห็นบอกมีปฏิมีตำนานเหล้าแห้งด้วย
กลางวันเลยค่ะก็คือพาลูกนอนกลางวัน
ก็นอนก็ฝัน ฝันว่าแบบกลิ่นเหล้าเต็มเต็มห้องไปหมดเลย
แล้วเหม็นมากเหม็นจนแบบต้องลุกขึ้นมาแบบมาดู
ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็นึกขึ้นได้
เอกใจเลยว่าอ๋อสงสัยเหล้าแม่หมดหรือเปล่า

ค่ะ บอกว่าน้องช่วยดูเหล้าให้หน่อยแม่พิมพา
เราหมดเปล่าหรืออะไร น้องบอกว่าแห้งมากค่ะ
เคยแบบว่าขออะไรแล้วแบบเห็นผลแบบชัดเจนเลยไหมพี่มิ้น
ช่วงโควิดขอค่ะ ตอนนั้นคือเราแบบแม่วันเนี้ย

ช่วงโควิดคือ ห้าพัน คือมันเยอะมากไงคะ
แล้ววันนั้นปิดยอดมาก็ได้ ห้าพัน จริงๆค่ะ
ก็เลยไปลูบท้องแม่บอกว่าแม่ขอบคุณมากนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยความเชื่อก็ส่วนหนึ่ง
พี่แม็กซ์มีอะไรอยากจะขอบคุณพี่มิ้นบ้างไหม?
ก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆเสมอไม่เคยทิ้งไปไหนเลย
แล้วก็ช่วยดูแลลูกๆให้ให้ผมได้มีสมาธิทำงาน
พี่แม็กเขาน่ารักค่ะ เขา
เขาเขาเสมอต้นเสมอปลาย
แล้วก็เป็นเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมาก
แล้วก็ขยันแล้วก็เป็นคุณพ่อที่ดีน่ารัก
รักลูกเอออันนี้ก็ถือว่าพร้อมหน้าพร้อมตาเลย

จากเด็กจริงวัยรุ่นที่แบบเกเลออกจากบ้าน

สู้ชีวิตต่อไปแล้วเราก็จะมีอย่างวันนี้
เห็นแล้วก็อดปลื้มใจแทนไม่ได้จริงเลยนะครับ
ที่ต่อสู้จนกลายมาเป็นเศรษฐีป้ายแดง
แถมมีครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้
แต่ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องออกตามหาเคล็ดลับความรวย
จากริมถนนกันอีกแล้วล่ะครับ
มาแล้วครับริมทางสร้างเงิน
วันนี้ซีฟู้ดเผาจนรวย
น้องใบตองขอพาแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
ไปเปิดเคล็ดลับสร้างเงินสร้างอาชีพ
กับร้านเจ๊เจงปลาเผาซีฟู้ด
บนถนนเสนานิคมหนึ่งซอยสี่สิบ
เปิดมานานกว่าสิบแปดปีแล้วล่ะครับ
ที่นี่เนี่ยมีเมนูทะเลเผาให้เลือกเยอะแยะมากมาย
แต่ที่เด็ดนั่นก็คือเมนูปลาเผา
เพราะมีทั้งปลากระพงเผาเกลือ

ไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ

บุกมาถึงร้านเลยนะคะริมทางสร้างเงินวันนี้
และบอกเลยร้านนี้ขายดิบขายดีมาก

ที่เด็ดของร้านจริงก็คือตัวปลา
ปลาหาปลาจะเยอะสุด ค่ะ
วันหนึ่งแม่ใช้ปลาเผาปลากระพงเนี่ยเยอะแค่ไหน

สูงสุดก็คือเยอะสุดก็ร้อยตัว
โหเคยขายเยอะสุดวันเป็นร้อยตัว
ทำไมถึงต้องมีสองสูตรอะคะแม่หรือยังไง
บางคนคนสูงอายุชอบทานมันจะนิ่ม

ขอเข้าไปล้วงสูตรเด็ดการทำปลากระพง

สองสูตรเลยนะเผาเกลือแล้วก็ปลากระพงสมุนไพร
ด้านในเลยจ้า อ่าได้มาแล้วปลานี่คือสดสดเป็นๆนะคะ
ก็คือขอดเกล็ดล้างแล้วก็ทำท้องให้สะอาดแล้วก็ใส่เครื่องมา
อ่านี่คือเครื่องสมุนไพรมีอะไรในนี้บ้างคะแม่คะ
รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะแล้วก็มีข่าตะไคร้
ก็คือเอาสมุนไพรยัดไส้ปลาลงไป ค่ะ
ก็คือยัดด้วยตะไคร้กับใบมะกรูดอีกทีนึง ใช่ค่ะ
อันนี้คือใบ โหระพาเอาไว้ลองเหรอคะแม่ ใบโหระพา

จะใช้ใบตองรองข้างล่างก่อนแล้วค่อยห่อฟอยอีกทีนึงนะคะ
เสร็จแล้วก็เอาโหระพา อ่าโปะทับด้านบนอีกรอบค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้หนึ่งตัว นี่เรียบร้อย หนึ่งตัว
เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปเผาได้นะคะ
ต่อด้วยอีกหนึ่งเมนูก็คือเป็นปลากระพงเผาเกลือนะคะ
ขั้นตอนก็คือแม่ก็จะเอาสมุนไพรยัดไส้ที่ท้องเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่นี้นะคะเป็นตะไคร้กับใบมะกรูดนะคะ
แค่นี้เลย แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องใช้เกลืออะไรยังไงไหม ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นเกลือแกง เกลือแกงนะคะทาที่ที่ด้านบนของตัวปลาเลย
ย้อนเกล็ดจะได้ หามจะ ได้กรอบ อ๋อต้องย้อน เกล็ดใช่ไหมแม่
แค่นี้เลยเหรอคะแม่ คือไม่ต้องห่อพลอย แค่นี้เสร็จละ ไม่ต้อง
ขึ้นเตาแล้วก็เผาได้เลยนะคะเรียบร้อยค่ะปลากระพงเผาเกลือ
ได้เวลามาชิมกันแล้วค่ะอันนี้คือปลากระพงเผาเกลือนะคะ
ราคาตัวละสองร้อยหกสิบบาทนะคะส่วนนี่ปลากระพงเผาสมุนไพรนะคะ
อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า บาทจ้า ส่วนนี้นะคะด้านหน้าถ้าเป็นกุ้งเผานะคะ
อยู่ที่กิโลละหกร้อยหกสิบนะคะส่วนปลาหมึกนะคะอันนี้ราคาแล้วแต่ไซส์
นะจ๊ะมาสอบถามที่หน้าร้านได้เลยและนี่เมนูสุดคุ้มที่บอกหนึ่งร้อยบาท
มีทอนก็คือหอยแมลงผู้ถุงละหกสิบห้านะคะนี่นะคะน้ำจิ้มที่ร้านอย่างที่
ปลาสดมากเนื้อนุ่มอะปลาเนื้อแน่นแต่สดปลาถ้าเกิดว่าเป็นแบบเผาเกลือ
จะไม่มีแบบว่าเกลือตกเข้าไปข้างในเยอะนะคะจะมีความแบบเค็มอ่อนๆนิดๆนะ
อร่อยมากไม่ไหวแล้วน้ำจิ้มแบบเผ็ดอะรสชาติเขาคือจะมีความแบบ
เผ็ดเปรี้ยวเค็มนะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ทานเผ็ดมากแนะนำว่าให้ทานน้ำจิ้มหวาน
หอมสมุนไพรมากตัวปลาสมุนไพรอะเขาจะนุ่มแล้วหอมสมุนไพรทุกคน
แล้วมันแบบเนื้อเขามีความสดแล้วก็นุ่มหวานหวานในตัวอยู่แล้วนะคะ
ทั้งสองเมนูคือปลาสดมากเพราะว่าตัวปลาเองเขามีรสชาติที่แบบหวานอยู่แล้ว
แต่ว่าใส่กับน้ำจิ้มของแบบทางร้านอะ เด็ดจริงไม่แปลกใจว่าเผายังไงให้รวยเด็ดจริงๆร้านนี้ค่ะ
ลับริมทางสร้างเงิน เด็ดขนาดนี้จะไม่รวยได้ยังไงล่ะครับ
คุณผู้ชมใครอยากสร้างเงินสร้างอาชีพได้แบบนี้ก็ลองนำไปปรับใช้ดู
อาจจะช่วยเสริมสร้างรายได้กันแบบนี้ได้เลยนะครับแต่จากร้านริมทางต่อไป
เราก็ขอพาเดินตลาดไปตามหาอีกหนึ่งร้านสุดปังที่มีเมนูเด็ดเป็นอาหารพื้นถิ่น
แต่ยอดขายเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวซึ่งจะเป็นที่ไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ใบตองพามาบุกอยู่ที่นี่เลยค่ะธัญบุรีคลองหกนะคะคุณผู้ชม
ที่นี่เป็นตลาดที่บอกว่ามีอาหารเยอะแยะมากมายแต่วันนี้จะมาตามหาร้านยำแหนมหม้อโคราช
ขายยำแหนมนะ วันละเป็นร้อยกิโล รายได้นี่หลักหมื่นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าเขามีเคล็ดลับและทีเด็ดยังไง

สูตรเด็ดจากโคราชเรียกว่าสร้างเงินหลักหมื่นได้สบายเลยล่ะครับ
ร้านนี้เขาเปิดมานานกว่าแปดปีแล้วนะ
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
เจอแล้วค่ะอยู่นี่ยำแหนมหม้อโคราช

ร้านที่ชื่อว่ายำแหนมหม้อโคราชเนี่ยค่ะ
ทำไมต้องเป็นชื่อยำแหนมหม้อโคราชอะคะ
แหนมเราทำหม้อใหญ่แล้วเราทำใส่หม้อค่ะ
แหนมหม้อมันต่างจากแหนมอื่นยังไงบ้างคะ
คือของเราทำเองเนาะแล้วก็หนังหมูเราจะหนากว่าหนากว่าแหนมทั่วไปค่ะ
ที่เรียกว่าแหนมหม้อเพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นแท่ง

ก็เลยเรียกว่าแหนมหม้อหน้าตาก็จะออกมาเป็นเหมือนหม้อแบบนี้นะคะ

เอาสูตรแหนมหม้อมาจากไหนถึงบอกว่าทำเอง
สูตรข้าวทอดก็มาจากทางแม่แฟนแต่ว่าสูตรแหนมนี่เราจะมาดัดเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ

มาเป็นสูตรที่ขายดิบขายดีขนาดนี้

คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าแหนมหม้อเนี่ยจัดเป็นอาหารประจำถิ่นของคนภาคเหนือและอีสาน
โดยจะมีลักษณะการทำเป็นทรงหม้อ
มีกรรมวิธีการหมักหมูและหมักหนังหมูไว้ในหม้อ
จนกลายมาเป็นแหนมหรือจิ้นส้มนั่นเองล่ะครับ

ข้าวทอดแปลว่าที่ร้านมีสองอย่าง
ยำแหนมสดและยำแหนมข้าวทอดแบบนี้นะคะ

มาขนาดนี้แล้วขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะ
เปิดสูตรการทำแหนมหม้อให้พวกหนูได้ดูหน่อยได้ไหม ได้

ยินดีนะคะขออนุญาตบุกไปดูวิธีการทำแหนมหม้อที่บ้านเลยนะคะ

ช่วงหน้ามาติดตามสูตรลับกันต่อเลยครับ
แล้วฝนมันตกอย่างนี้แล้วถนนมันลื่น
สลบไปสองอาทิตย์ตอนนั้น สลบไปสองอาทิตย์โอ้โห

แล้วก็เส้นประสาทแขนขาดต้องผ่าตัดเปลี่ยนเส้นประสาท
แขนนะอะไรอย่างเงี้ย สามนี่เรื่องใหญ่นะ ตอนที่เราออกจากโรงพยาบาลไปเจอลูกชายครั้งแรก

เศรษฐี ป้ายแด ง เศรษฐีป้าย แดง
ยังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

ที่เป็นสัญลักษณ์คู่เมืองนครปฐมนั่นก็คือตึกพญามังกร
ตั้งอยู่ภายในวัดสามพรานอำเภอสามพราน
ซึ่งถือเป็นมังกรพันรอบตึกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ล่ะครับ
แต่นอกจากความสวยงามและความอลังการแล้วเนี่ย
ที่วัดสามพรานแห่งนี้ยังเป็นสถานปฏิบัติธรรม
และมีจุดที่ขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายจุดด้วยกัน
ซึ่งจะมีตรงไหนบ้างนั้นตามสินแสชัยไปกันเลยครับ
ด้านหลังผมนะครับก็คือตุ่มโภคทรัพย์นะครับ
ตุ่มโภคทรัพย์มีความหมายว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง
จะมีมังกรทั้งสองตัวนะครับและพญานาคสองตัว
มังกรและพญานาคก็คือสื่อความหมายเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์นะฮะทรัพ
สิงห์สลิงคานที่เพิ่มพูนขึ้นมากๆนะครับ
ถ้ามาในวัดสามพรานอย่าลืมนะมาโยนเหรียญในตุ่มโภคทรัพย์
หรือโอ่งโภคทรัพย์อันนี้ก็จะเกิดความสำเร็จ
เกี่ยวกับเรื่องด้านเงินเงินทองทอง
จุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญอีกจุดนะครับเขาเรียกว่าจุดมังกรห้าเล็บ
มังกรจักรพรรดินะครับจะต้องมีห้าเล็บ
เราต้องไปจับเล็บที่หนึ่งนะฮะก็คือเกี่ยวกับให้เทวดารักษาร่างกายให้แข็งแรง
เล่มที่สองเกี่ยวกับกิจการให้รุ่งเรืองถาวรและมีโชคลาภ
เล็บที่สามนะครับความรักความสามัคคีของลูกหลานและอุดมพูนสุขของวงตระกูลนะครับ
ส่วนเล็บที่สี่นะครับก็เกี่ยวกับพูดจริงไพเราะอ่อนหวานเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
และมีเมตตาวาจาสิทธิ์
ส่วนเล็บที่ห้านะฮะมีสติปัญญารอบรู้เกี่ยวกับการศึกษาทั้งหลายนะครับ
และยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยนะครับ
มังกรห้าเล็บเนี่ยมันมีความหมายว่าสามารถหยิบจับเงินทองวาสนาบารมี สมบูรณ์พูนสุขต่างๆ
ในพิภพนี้ให้สมดั่งใจหมาย
อันนี้ก็คือจุดของหัวใจมังกรนะครับ
คนจีนเขาเรียกว่าฮี่แปลว่าสมบูรณ์พูนสุข
สุขสมบูรณ์ทุกประการทั้งสามภพนะครับ

หลังจากนั้นเราก็ทำบุญตามอัธยาศัย
จุดนี้เป็นจุดที่ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ที่เราบริโภคเนื้อสัตว์ต่างๆเข้าไป

ถ้าใครเกิดนักกษัตริย์ไหนก็ไปยืนในตำแหน่งของนักกษัตริย์นั้นนะครับ
ก็เอาฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับ มาจับนะครับท้องมังกรและอธิษฐาน
ขอให้อโหสิกรรมและขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สวงสวรรค์ด้วยเทอญ
ต่อจากนั้นองค์พระพรหมที่นะฮะคอยสอดส่องก็จะประทานพรกลับมาให้
ให้เจริญร่ำรวย รุ่งเรือง ราบรื่นทุกประการ
โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้ขึ้นไปบนตึกพญามังกร
ก็มีจุดให้ไหว้เสริมสิริมงคลกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้
ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าด้านบนของตึกพญามังกรเนี่ย
ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายอย่างให้ได้สักการะบูชากัน
แต่คงต้องขอยกยอดไปต่อกันที่สัปดาห์หน้านะครับ

ส่วนตอนนี้เราขอกลับไปที่ร้านยำแหนมหม้อโคราชเจ๊สากันอีกครั้ง
เพราะถึงเวลาตามเจ๊สาไปเปิดสูตรลับการทำแหนมหม้อ
เรียกว่าเป็นสูตรพารวยซึ่งวิธีการทำจะเป็นยังไง

เริ่มแรกแล้วก็มาต้มหนังกันนะคะ
ต้มหนังให้มันอ่อนๆ
ต้มประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที

ล้างแล้วก็ไปผึ่งลมสักสิบนาทีแล้วก็ค่อยไปทำ
มาถึงขั้นตอนทำแหนมกันเนาะ
ก็จะมีหนังหมูถึงแล้วก็เทลงเลย
เนื้อหมู เนื้อหมูบด แล้วก็เทลงไป
เทลงไปข้าวสวยใช้ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้แล้วแต่เราชอบ
กระเทียมเป็นกระเทียมปั่นนะกระเทียมบด
แล้วก็ใส่ลงไปชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะเปรี้ยวเร็ว
เกลือนี่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเกลือเกลือป่นเรานี่แหละ
แล้วก็จะมีเป็นผงปรุงรสคลุกรวมกันจนกว่ามันจะเหนียว
แล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณสักสามวัน แต่ช่วงนี้อากาศร้อนสักสองวัน
นี่ก็เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวมากแล้วจ้าแล้วก็มาถึงขั้นตอนทำข้าวทอดกันเนาะ
ข้าวที่เราใช้นี่จะเป็นข้าวเสาให้ ก็จะมีพริกแกง แล้วก็จะมีเป็น
ใบมะกรูด แล้วก็จะมีเกลือ สองช้อน แล้วก็จะมีน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงนะคะ
น้ำตาลทรายแดงเราก็จะมีเป็นไข่ไก่เราก็จะใส่ประมาณสักสองฟอง
แล้วก็จะมีเป็นเกล็ดขนมปังจะใช้ประมาณสักครึ่งกิโลคลุกเคล้ารวมกันเลย
แล้วก็ผสมกันรวมกัน
เริ่มเหนียวเริ่มเกาะตัวแล้วเราก็มาปั้นเป็นก้อนกัน
ปั้นก้อนก็ขนาดประมาณอุ้งมือเราอะพอปั้นเสร็จเราก็จะไปชุบแป้งทอดกรอบทอดกัน
เวลาทอดเราจะไม่ทอดให้มันกรอบมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไหม้ไปเนี่ย
เอาแค่ประมาณนี้เหลืองๆแค่นี้ก็พอ
ดูวิธีการทำแหนมหม้อกับข้าวทอดไปแล้วน้ำลายไหลนะคะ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

ขอร่วมชิมด้วยขอต้อนรับพี่อันภูวนาถครับ

ยำแหนมสดเด็ก ส่วนอันนี้ยำแหนมสด

ปกติแล้วสารภาพนะพี่อ่านนะไม่ค่อยชินกับอาหารแบบนี้

อันนี้คือจัดจัดเลยแต่ว่าไม่เผ็ด

คือแหนมเขามีความแบบไม่ได้เปรี้ยวโดดเนอะ

แล้วคือหอมแบบขิงพวกสมุนไพรต่างๆอะ

คือพี่ชอบรสชาติที่มัน ครบครบรส เข้ม ข้นอ่า อืม
อาหารที่ต้องรสจัดมันก็ต้องรสจัด

แซ่บกับเมนูยำแหนมสด

ของร้านยำแหนมหม้อโคราชเจ๊สากันไปแล้ว
ต่อไปเราไปเปิดเส้นทางชีวิตของเจ๊สา
ที่กว่าเขาจะมีวันนี้เป็นหญิงแกร่งสู้ชีวิต
จากการล้มละลายกว่าสิบล้าน

แล้วอะไรที่ทำให้เจ๊สาสู้ชีวิต
จนมีวันนี้ได้ล่ะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นแบบเท่าแก่นี้นะ

เมื่อก่อนก็คือเปิดร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้ากับฟอร์นิเจอร์

ไม่ใช่แบบร้านเล็กๆหรือเป็น แผงนะฮะ หก ค่ะ เออ ค่ะ

แล้วชีวิตเจอจุดพลิกผันยังไงบ้าง

ใช่แล้วก็มีลูกค้าที่เราปล่อยผ่อนไป
ลูกค้าหนีขนของกลับบ้านอย่างเงี้ย
ธนาคารปล่อยพู่ที่ว่าของเสียหายอะไรที่ทำธนาคิตนะครับ

สุดท้ายคือ
ก็โดนฟ้องล้มละลายตอนนั้น

นั่งดูอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับชีวิต
ไงเดี๋ยวก็มีของอยู่ในร้าน
อ๋อมันยังมีของเหลืออยู่ เป็นสต็อกใช่ไหมเป็นสต็ ใช่มี ของเหลืออยู่บ้างใช่

ได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เลยไปลงทุนทำธุรกิจ
อีกธุรกิจหนึ่งไปซื้อรถกระบะมาวิ่งงาน

เยอะนะ ซื้อไปสิบกว่าคัน ไอ้ที่ไอ้
ที่เอาของในสต็อกไปขายจาก จากตลาด่ นัด ใช

ได้เงินไปเท่าไหร่อะถาม ได้มาล้านกว่าบาทนะคะ

ใช่คิดว่าจะฟื้นเพราะในใจคิดว่ายังไงก็ต้องฟื้น

ก็คือเรียบร้อยค่ะไปต่อไม่ไหวรถก็โดนยึดโดนอะไรหมดเลย
ไป ไม่ไหว ใช่ เจ๊งอีกพอหมดนะตอนนั้นก็คิดอยู่นอนนอนคิดอยู่ที่บ้านอยู่ว่า เจ๊งอีกเจ๊ง เลย
จะไปทำอะไรดีว่าถึงจะกลับมามีเงินเหมือนเดิมถึงจะได้รับเงินเยอะๆเหมือนเดิม
แล้วมีอยู่วันหนึ่งป๊าเขาไปเดินโซน ของกินป้าคือสามี
ใช่พอดีป๊าเขาเป็นคนชอบชอบกินยำแหนม
หรือที่ตลาดยังไม่มีเราลองเราลองดูไหม

ปกติแม่เขาทำให้ทาน เขาจะชอบเขาจะ อ๋ อ

แม่เขาทำอร่อยแม่เขาทำกับข้าวอร่อย แปลว่าสูตรการทำแหนมหม้อเนี้ย
มาจากคุณแม่ของสามี ใช่มาจากแม่เขาตอนนั้นอะเอาอุปกรณ์ที่บ้าน

แล้วก็ไปขายวันนั้นลงทุนไป สองพัน
กว่าบาท ใช่ อืม ขายได้ ครั้งแรก
ขายได้แค่ประมาณสองร้อยเพราะคนไม่รู้จัก

แล้ววันนั้นฝนฝนตกฝนมันตกอากาศแบบนี้ค่ะแล้ววันนี้อ่าวันนั้นเขาก็
เข้ามาในในโดมกันหมดเลย ก็มีพวกพี่ที่ขายลอตเตอรี่ทำไมน่ากินจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่าลองชิมดูซิอ่า

เริ่มจากการที่คนขายลอตเตอรี่ที่มาหลบฝน
คนขายลอตเตอรี่เป็นคนสร้างไวรัล ใช่
อ่าเราขายคนเดียวอะเราได้ยังเราได้ยอดอย่างนี้ อืม

ด้วยความขยันทำให้เจ๊สาสู้ชีวิตเพื่อครอบครัวและลูก
จากร้านยำแหนมหนึ่งสาขาขยายเป็นสองสาขา
แต่ก็มาเจอมรสุมชีวิตเมื่อเจ๊สาต้องประสบอุบัติเหตุ
มอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มชนกับเกาะกลางถนน
ทำให้เจ๊สาเส้นประสาทแขนขาดไม่สามารถทำงานได้หลายปี
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
ป้าไปขายทางอยุธยานะหมวยไปขายแถวแถวบ้าน
ขับมอเตอร์ไซค์ไปกับลูกลูกค้าเยอะก็เก็บร้านประมาณสักสี่ทุ่มกว่านี่แหละค่ะ
แล้วแล้วมันมืดแล้วฝนมันตกอย่าง นี้แล้วถนนมันลื่น ค่ะ
คือรถเสียหลักไปชนแท่ง barrier สลบไปสองอาทิตย์

จากก็คือมีเลือดออกในสมองแล้วก็เส้นประสาทแขนขาด

เสมือนกับว่าใช้งานไม่ได้เลย

ใช่ทำจะทำอะไรไม่ได้เลย ใช่ ขวา

ตอนที่เราออกจากโรงพยาบาลไปเจอลูกชายครั้งแรก
ตอนที่เห็นก็คือพันเป็นมัมมี่เลย
พันตัวเป็นมัมมี่เลย แล้วก็ นอนใช่ค่ะนอนอยู่โซฟาขา แขน
โทษ นะครับ สิ่งสิ่งที่ เกิดขึ้นกับเขาคืออะไรบ้าง คือไปไหนมาไหนไม่ได้

แม่ก็รู้สึกผิดที่ประมาทแม่ประมาทด้วยแหละ
ตอนนั้นอะ ขับเร็วด้วยไงวันนั้นอะ
เราก้าวข้ามผ่านความรู้สึกผิดในใจนี้ได้ยัง

ก็ตอนที่เขาไปโรงเรียนที่แรกเน
ตอนนี้ไปโรงเรียนเพื่อนเพื่อนล้อ
เพื่อนล้อว่าไอ้นิ้วดุ้นไอ้นิ้วดุ้นอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกเราพอกลับมาเล่าลูกมาเล่าให้เราฟังเราก็แบบ เฮ้ยเราจะปลอบลูกยังไงคือเราคนพูดไม่เก่งเรารอดมาได้นี่ก็บุญแล้วลูกอะไรอย่างเงี้ยพอเขาอยู่มาสักพักอ่าตอนที่โดนเพื่อน
ล้อเราก็ย้ายโรงเรียนเลย แอบมองไปเห็นลูกชายนั่งอยู่
ตรงนี้เลยอะเชิญมาคุยด้วยได้ไหมอะ ได้เลยค่ะ น้องเบน น้องอะไรนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างก่อนหน้านี้ในเรื่องของนิ้วอะถามตรงๆไปเลย เคยมีอยู่ครับที่รู้สึกตัวเองไม่
หนักกว่าเนตครับ แล้วสุดท้ายมันผ่านตรงนั้นมาได้ไง ที่รู้สึกว่าไม่เห็นเป็นไรอะ ไม่รู้ครับน่า
เอ่อน่าเพราะเวลามั้งครับ มันแบบ มัน เรื น่าจะ อัน นี้สำ
มันก็ชินกับมัน เบนรู้ไหมว่าคุณแม่เขา เสียใจอะ รู้ครับ คุณแม่เคยบอกหรือเคยแสดงออกให้เรารู้สึกแบบนั้นไหม คือพยายามทำให้เขาไม่ขาดอะค่ะ คือจะเติมเต็มตลอด ช่วยคุณแม่ทำอะไรยังไงบ้าง อ่าตอนนี้ก็
ช่วยแม่ทำพวก ยกของพวกนี้ครับ ยกของ
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่ยกไม่ได้ยกของหนักไม่ได้
แม่เพิ่งคลอดลูกด้วยแม่ผ่าคลอดมา
เขาก็จะยกของหนักอะไรที่หนักเขาก็จะยก
แล้วก็จัดร้านจัดอะไรให้แม่แม่เอารถไปจอด
กลับมาก็เขาจะจัดร้านเสร็จแล้วแล้วก็ขายเลย

รู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปมีความสุขดี ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกคุณแม่
อยากขอบคุณแม่ที่เลี้ยงผมมาจนถึงวันนี้
ผมก็มาครับ
แต่สิ่งสำคัญทั้งหมดคือสถาบันครอบครัวเนาะพี่อั๋นเนาะ
คืออยู่เคียงข้างกันคอย support ให้กำลังใจ

ถามว่าหายเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยทุกวันนะคะพี่ต๋อง
แต่ว่ามันคือเหนื่อยแต่แต่เรารู้ว่าเราทำแล้วเราได้อะไรอะ
มันเขาเรียกว่าอะไรมันภูมิใจเนอะมันมีเป้าหมาย
ทุกวันนี้ประมาณ ปัจจุบัน ห้าร้อยโลค่ะ

ค่ะ มาเรียบร้อยวันนี้ขอบคุณเจ๊สานะคะ

นี่มาลุยตลาดกันเลย จ้า ใช่
อยากให้มาแบบหาอะไรแซ่บๆ เจอผู้ หญิงถูก
แซ่บๆบ่อยแล้วเจออาหารแซ่บๆหน่อยได้ไหมล่ะ อืมก็
โอ้โหอย่าเพิ่ง คิดว่าอย่าอย่าเปรียบเทียบดีกว่า
มมะนาวมันแพงต้องบีบให้เยอะ อืม ก็

นะคะ